ซ่าแต่แบบสั่นแต่ยังไม่ค่อยมั่นใจ
แต่แบบพันใหม่บอกเลยว่าหัวใจเต้นที
แต่พักหลังบอกเลยพ่อบีมพ่อ

มีตัวเสริมมาอีกสองนะฮะ
ฝาแฝดฝาแฝดเขามาช่วยออกงานแล้ว
บนเวทีสองทีนะคะจะเป็นยังไงบ้าง

ไม่เต้นเน้นเวียนเทียน
เวียนอยู่ที่ขาพ่อนี่แหละค่ะ
เป็นยังไงคุณน่ารักแม้ลีลาของสองแฝดนะคะ

แต่ว่าแฟนเพลงของพ่อแล้วก็น้องทั้งสองคนชอบใจมาก
พ่อบีมเล่าเบื้องหลังให้ฟังบอกว่านี่นะ
ถ้าไม่เจอกล้องไม่เจอคนเยอะนะ
ทั้งพี่ทีและน้องพีเนี่ยร้องเพลงนี้ได้แบบจบเพลงเลย
เนื้อเป๊ะและที่เด็กร้องได้ขนาดนี้เป็นเพราะอะไร
พี่เลี้ยงที่บ้านเปิดฟังบ่อยเลย
ซีเฉย ถูกต้องจนน้องเนี่ยจำเนื้อได้แล้วก็ร้องได้ไปเอง
ซึ่งพ่อนี่นะบอกว่าปลื้มมากเลยที่ได้ยินลูกร้องได้
บางทีพ่อเองก็เก็บทรงไม่อยู่เหมือนกัน
คือแบบอุ๊ยตายแล้ววันนี้ลูกเรากลายมาเป็นแฟนคลับเราซะแล้ว
ดีใจแอบเขินคนเดียวก็มีนะพี่บีมบอก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะทั้งครอบครัว
ขอออกตัวก่อนเลยว่าการที่น้องจะยอมร้องเพลงเนี่ย
อาจจะอยู่ที่อารมณ์ของเด็กด้วย
ไม่อยากให้ไปคาดหวังว่าทำไมงานนี้น้องอารมณ์ดีจัง
ทำไมงานต่อมาน้องอารมณ์บึ้งจังอะไรอย่างนี้
นะคะอยากให้พี่แบบว่าเข้าใจธรรมชาติของเด็กนะคะ
ไปดูความน่ารักของบ้านนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
เนื้อก็ดำน้ำนิดนึงนะครับแต่ว่าสู้ตายก็ยังได้อยู่
ถึงจะแบบว่า ยิ่งจะ ยิ่งจะ ยิ่งสั่น ก็ยัง อีสาน อีสาน อีสาน ดูจ้า
ตอนแรกก็จะรู้สึกเขินนะเวลาที่เขาร้องเพลงเราอะไรอย่างนี้
แต่พอเมื่อกี้นั่งรถมาบางทีเราเปิดเพลงแล้วเขาร้องตาม
บางทีมันแบบมันมีรอยยิ้มเพิ่มมาโดยแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้
มันคงปลื้มใจบางทีแต่ว่าเราไม่กล้าแสดงออกว่าเราปลื้มมากอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมขึ้นได้ระหว่างทางช่างมันแต่ลงจบพอดีพอดี
สู้ตาย จากประเด็นความน่ารักเนี่ยคุณผู้ชมมาต่อกันที่ประเด็น

เราเห็นแม่ออยนี่นะลงรูปตอนแบบว่ากำลังกระซิบไอ้ไข่
ไม่น่าเชื่อว่าแม่ออยมีลุคนี้
ก็ถามเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้สักหน่อย
ออยบอกว่ายังบอกอะไรมากไม่ได้นะคะ
เพราะว่าสิ่งที่ขอเนี่ยยังไม่สำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ลึกแล้วก็รู้สึกเชื่อแล้วก็บูชาไอ้ไข่มาตลอดค่ะ

ค่ะ มีความศรัทธา มีความศรัทธา เรา
อาจจะเหมือนจูนกันติดเบาอะไรอย่างนี้
คือออยก็เป็นแบบสายคิดไปเองอะนะ
ก็พอเวลาเราขอแล้ว มันก็ไม่ได้สำเร็จแบบถึงเส้นชัยขนาดนั้น
แต่ว่ารู้สึกว่าพอมันเริ่มได้มาเราก็แบบนึกถึงเนาะ
เราก็แบบไปบอกเล่าว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วนะคะน้อง

เหมือนแบบว่าช่วยต่อผู้ชายใช่แล้วเราก็ไม่ได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดที่น้องไทยอยู่ด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องไผ่อะไรอย่างเงี้ย
ขอให้สิ่งที่แม่ออยขอไปให้มันสำเร็จรุ่ล่วง
แม่ออนจะได้มากระซิบบอกบันเทิงไทยรัฐนะว่าขออะไรไปแม่
อยากรู้เลยว่าขออะไรอะนะตอนนี้ครอบครัวเขาก็ปังอยู่แล้วเนาะ
ใช่ต้องบอกว่าครบเครื่องเลยแหละลูกชายสองลูกสาวสองคน
ชอบเรื่องชาวบ้านเนอะชอบเรื่องครอบครัว
เอาดีนะ เราเป็นห่วงเขาไม่ใช่อะไร เรื่องข่าวเราชอบ
เนี่ยคุณสองคนเมื่อกี้มองตากันแบบอุ๊ยแล้วพูดพร้อมกันอยากรู้ว่าเขาขออะไร เรื่อง

เอาแหละขออะไรก็ขอให้สมหวังแล้วกันนะคะ